ก็พูดเลยว่าข่มขืนเท่ากับประหาร
คำว่าประหารประหารประหารเนี่ยมาแทบจะทุกข้อความเลย
ก็เลยนี่แหละค่ะยังเป็นสิ่งที่ประชาชนให้ความสนใจ
แฟนรายการก็ยังคงพูดถึงเรื่องนี้กันอย่างต่อเนื่อง
เพราะว่ากระแสในโลกโซเทียลก็ยังมีการออกมาพูดถึงประเด็นนี้
ข่มขืนควรจะประหารชีวิตแต่มีอีกหนึ่งประเด็นด้วยนะคะ
ที่มีการพูดถึงในโลกโซเทียลกรณีการแชร์ภาพแชร์ข้อความ
เกี่ยวกับคดีของครูอิ๋วบ้างก็มีการพูดถึงว่า
ครูอิ๋วท้องสองเดือนเรื่องนี้เนี่ยไม่เป็นความจริง
หยุดแชร์นะคะบ้างก็มีการแชร์ภาพศพของครูอิ๋ว
เป็นภาพที่ไม่เหมาะสมภาพนี้ก็หยุดแชร์นะคะคุณผู้ชม
แต่เรามาดูกระแสเรื่องของข่มขืนเท่ากับประหารกันหน่อย
มีคนแต่งเพลงให้ด้วยไปดูคลิปคลิปนี้ที่มีการโพสต์ในโลกโซเชียลค่ะ
เราจะไม่ปล่อยมันให้มีชีวิตอยู่อย่างนี้
มันไม่ใช่มโน
คือสร้างนรกจากอเวจี
ไม่ควรปล่อยมันให้มีชีวิตต่อไป
เป็นภัยกับลูกหลานเรา
ข้อความในโพสต์ก็เขียนว่าอาจจะเป็นเสียงเล็กแต่อย่างน้อยก็เป็นอีกหนึ่งเสียง
คลิปนี้โพสต์ไว้ สาม ชั่วโมง มีคนแชร์ไปกว่า สามพัน ครั้งแล้วนะคะ เพลงทำนองอาจจะดู
เบาๆชิวๆแต่ฟังเนื้อหาดีๆนะคุณผู้ชม เนื้อหาตรงๆเลย ตรงแรง
ใช่ค่ะนอกจากนี้มีการแชร์ภาพเชิญชวนให้ร่วมการรณรงค์แก้กฎหมาย
บทลงโทษรูปแบบต่างๆของไทยกับต่างประเทศที่มีการวิจารณ์
อยู่ในขณะนี้นะคะเนี่ยค่ะขึ้นหน้าจอจีนเกาหลีใต้ซาอุดิ
อาราเบียเมื่อวานนี้เล่าไปแล้วจีนเกาหลีใต้เขาฉีดยาให้
วัยวะเพศฝ่อให้หมดความรู้สึกความต้องการทางเพศซาอุดิ
เนี่ยปลาหินให้ตายนี่คือโทษประหารของประเทศอื่นนะคะ
สำหรับกรณีการข่มขืน นอกจากนี้นะคะก็มีการพูดถึงเรื่อง
ของโทษล่ะค่ะทางกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคง
ของมนุษย์ก็มีการโพสต์ขอความร่วมมือสื่อมวลชนขอความ
ร่วมมือประชาชนหยุดเผยแพร่ภาพและข้อมูลส่วนบุคคลของ
ผู้เสียชีวิตในคดีอาชญากรรมเพราะอย่างที่บอกคดีนี้มีคน
โพสต์ภาพศพของครูอิ๋วแล้วก็เป็นภาพไม่เหมาะสมไม่มี
เซ็นเซอร์นะคะมีคนโพสต์ข้อความข้อมูลที่ไม่ถูกต้อง
กรณีครูอิ๋วตั้งท้องได้สองเดือนอะไรแบบนี้หยุดนะคะคุณผู้
หยุดโพสต์ประเด็นต่างเหล่านี้มันกระทบกระเทือนจิตใจของ
คนในครอบครัวด้วย เพราะว่าเรื่องนี้ผิดกฎหมายนะคุณผู้ ค่ะ
ถ้ามีการโพสต์ข้อความที่ไม่ถูกต้องไม่เหมาะสมใน
โลกโซเทียลผิดกฎหมายมาตราสามร้อยหกสิบหกวรรคสี่ที่บอกว่าใครกระทำการ
ด้วยการใดอันเป็นการดูหมินเหยียดหยามศพผู้เสีย
ชีวิตต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินสามเดือนหรือปรับไม่เกิน ห้าพัน
บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ คดีนี้เนี่ยเกิดขึ้นในช่วง
นี้ก็โลกออนไลน์มีการแชร์คลิปเป็นวิทยาธารด้วยค่ะเกี่ยวกับ
การเอาตัวรอดจากคนร้ายเนี่ยคุณผู้ชมลองดูถ้าหากมีใครจะ
ข่มขืนจะต้องป้องกันตัวอย่างไรบ้างเนี่ยนะคะคุณผู้ชมลอง
ดูเขาเป็นเกี่ยวกับศิลปะป้องกันตัวนะนักกีฬาเลยค่ะเข้ามา
สาธิตให้ดูแล้วก็โพสต์เอาไว้ นายชนพัฒน์วิรัชชัยเป็น
นักกีฬาศิลปะป้องกันตัวเขาเลยทำให้ดูแบบนี้เดี๋ยวไปดู
แบบเต็มหน่อยปล่อยเสียงด้วยนะคะ
นี่ล่ะ คุณผู้ชมลองดูเนี่ยนะผู้หญิงเขาก็ลองจำลองเหตุ
การให้ดูถ้าหากว่ามีผู้ชายเข้าไปพยายามที่จะปลุกปล้ำ
ข่มขืนตอนแรกเนี่ยทำเหมือนยอมไปก่อนนอนลงไปก่อนแต่สุด
ท้ายเนี่ยเขาก็จะมีเทคนิคมีวิธีการที่สามารถล็อกตัวคนร้าย
ได้แล้วตัวผู้หญิงก็สามารถพลิกกลับขึ้นมาแล้วก็สามารถแบบ
รัดคอคนร้ายเอาไว้ได้เลยจนคนร้ายไม่สามารถขยับได้นะคะ
นายชนพัฒน์โพสต์ข้อความแนะนำบอกว่านี่เป็นวิธีการป้อง
กันตัวที่ดีอีกวิธีหนึ่งนะก็คือตอนแรกให้โอนอ่อนผ่อนตาม
ไปก่อนหลังจากนั้นก็ป้องกันตัวในจังหวะที่เหมาะสมแล้วก็
พลิกตัวขึ้นมาแบบนี้ค่ะ โพสต์ไปไม่เท่าไหร่คนดูเป็นแสน
แล้วก็ถือว่าเป็นวิทยาธาน เบื้องต้นในการป้องกันตัวนะคะ ค่ะ